อำนาจเกษตรพัฒนานั้นก็สามารถชนะทางเมียงโฮลีไปได้นะครับ
ซึ่งไปติดตามนะครับว่าควันหลงหลังเกมนั้นมีเรื่องราวอะไรกันบ้างครับ
ดูทั้งหมดกันที่ตัดไม้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ่ายสดในช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา
อำนาจป้องกันแชมป์ครั้งที่ห้าครับ
จะเจอกับทางเมียโฮอีหรือว่าอีเมียงโฮครับ
นักชกจากญี่ปุ่นเชื้อสายเกาหลีนะครับ
มาเกิดที่ญี่ปุ่นก็แต่พ่อแม่เป็นคนเกาหลี

ขณะที่อำนาจนั้นก็รอดักจังหวะสองตามสไตล์

แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาได้นับในช่วง ยกสุดท้ายนะครับ
แล้วก็จบ สิบสอง ยกอำนาจชนะคะแนนเอกฉันท์เลยครับ

บอกว่าประกาศเลยท้าชกกับโรมันกอซาเลส

ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์แล้วก็นักชกเบอร์หนึ่งในแบบปอนด์ต่อปอนด์ด้วยนะครับ

มาเจอกันได้เลยครับที่ไหนก็ได้
สถิติของกอนซาเลสเนี่ยสี่สิบสี่ไฟล์ยังไม่แพ้ใครนะครับ

อำนาจบอกว่าจะเจอกับ คาสโตอิโอกะ

ผมต้องยอมรับความจริงว่าเขาเหนียวจริงนะครับแล้วก็ผมพยายามเน้นทุก

ว่าเขาก็ตั้งใจซ้อมมา
เพื่อที่จะมาเอาสัมผัสเส้นนี้ของเราไป

ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจซ้อมนะครับ

ผมจะตั้งใจซ้อมยิ่งกว่านี้อีกสองเท่าครับผม

เพื่อพิสูจน์สุดยอดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของโลกนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอำนาจถือเป็นนักชกอันดับ สิบแปด ของโลก
แล้วเราก็มีแชมป์โลกที่ต้องการชกก็คือโรมันกอนซาเลส
ซึ่งผมมั่นใจว่าอำนาจของเรานะครับ

แล้วก็จะนำเข็มขัดแชมป์โลกเส้นที่สอง
มาให้กับคนไทยเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ
ปัจจุบันอำนาจก็จะอายุครบ สามสิบหก ปีนะครับ

ในประเภทมวยสากลอาชีพ สิบเจ็ด ไฟล์

โดยเป็นการชนะน็อกได้ห้าไฟล์ครับ

เขาบอกว่าจริงแล้วต้องการอีกสี่ไฟล์

แต่ตอนนี้อายุก็เริ่มจะเยอะขึ้นไปทุกวันแล้ว
แต่ด้วยฝีไม้ลายมือนั้นโอกาสเมื่อวานจากการเห็นเนี่ยการชกล้มแชมป์นั้น
มีลุ้นทุกคนในการเจอกับแชมป์ต่างสถาบันในเส้นอื่นแน่นอนครับ